ผมว่านะเรียนกับอาจารย์ทั่วไปธรรมดาไปแล้ว
เราต้องเรียนกับพระอาจารย์พระถังสำจังกันเลย
แล้วเราจะเดินทางไปยังชมพูทวีปไปดูฮะ
ได้นะครับ เปิดไมค์หรือไมค์มีปัญหาเปิดไม่ได้ ให้พิมพ์ในห้องแชทของเรานะครับ อาจารย์เช็คชื่อนะครับ ครับกรกฎ
อ้าว เป็นไงเฮ่งเจียเจ้าฟังข้านะ เจ้านั้นต้องหยุดทำบาปทำ

ปีศาจ ปีศาจก็มีหัว

จังร่องลอยอยู่แบบนี้เขาไม่ได้พาเราไปชมพูทวีปนะ
ไปไหนล่ะ ค่ะ อยู่ที่ประเทศไทยเรานี่แหละ
เรื่องของเรื่องนะครับอาจารย์คนนี้เขามีชื่อว่า
คุณครูบัณฑิตแก้วพรมเป็นอาจารย์ประจำสาขางาน
คอมพิวเตอร์กราฟิกเกมและแอนิเมชั่น โอ้โหนี่ไง
ของวิทยาลัยเทคโนโลยีขอนแก่น

จริงคุณครูเขาเล่าให้ทีมตลอดข่าวของเราฟังว่าช่วงนี้การสอนออนไลน์เนี่ย
เด็กก็เบื่อกันง่าย นั่งดูหน้าจอบางทีมันไม่มีปฏิสัมพันธ์กันไง

ยิ่งเป็นการสอนพวกกราฟิกพวกแอนิเมชั่นเนี่ยมันต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะ
มานั่งเบื่อกันแล้วเดี๋ยวความคิดสร้างสรรค์มันไม่ออก

เปลี่ยนห้องของตัวเองให้กลายเป็นสตูดิโอเล็ก
สร้างฉากกราฟิกในการเรียนการสอน
แต่งตัวเป็นพระถังสำจังนี่อย่างนี้
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจความสนุกสนานให้กับเด็ก

เด็กก็แต่งตัวเป็นเฮ่งเจียตือโป๊ยไก่

โอ้ครบเลย เป็นนางพญาบ้าง เป็นนางพญาแมงมุม มาครบเลยเหรอคะ ดิฉันบอกว่าถ้าเกิดว่าอาจารย์คะ
อยากจะให้เด็กสนใจกว่านี้ลองใส่สลิงแล้วเหาะ จังหวะที่พระถังซัมจัง
เออลอยกำลังลอยไปโอ้ยก็เกินไป จะต้องมีเอฟเฟคอะไรขนาดนั้นแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยทำอย่างนี้ผมก็ชอบ
เพราะว่านับวันยอดผู้ติดเชื้อมันก็ยังไม่ได้ทำให้เราสบายใจมากขึ้นเลยนะคุณผู้ชม